เรื่องนี้ไกลตัวนักข่าวแต่ว่าใกล้ตัวคุณผู้ชมเรื่องของวันหยุดช่วงปีใหม่นั่นเอง
มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ว่าจะเปลี่ยนยังไงติดตามในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องราคาพลังงานก่อนครับโดยนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เผยว่าคอรมอเห็นชอบในหลักการที่กระทรวงพลังงาน
เสนอปรับลดราคาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลงลิตรละ สองบาทห้าสิบสตางค์
โดยจะใช้กลไกลดภาษีสรรพสามิตเหมือนกับลดราคาน้ำมันดีเซล
แล้วนายกก็สั่งการให้ดำเนินการภายในเจ็ดวัน
แล้วนำมาเสนอขอมติครม.ในสัปดาห์หน้าครับ
โดยเมื่อคอรมอลมีมติก็จะสามารถลดราคาลงได้ทันที
และเมื่อพ้นสามเดือนก็จะหามาตรการอื่นที่เหมาะสมต่อไป
จะหามาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไปนะครับ
ตอนนี้หมายถึงโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ก่อนนะ
ส่วนใครเล็งท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
มีการขยับกำหนดวันหยุดใหม่
โดยที่ประชุมคอรมอลมีมติเห็นชอบเลื่อนวันหยุดชดเชยวันหยุดราชการ

และกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ

ก็คืออังคารที่สองมกราคมหกเจ็ด
เลื่อนเข้ามามาเป็นศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกหก แทนครับ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเอง
นั่นหมายความว่าเป็นการขยับวันหยุดนะคุณผู้ชม

เพราะว่ายังได้วันหยุดปีใหม่แค่สี่วันเท่าเดิมครับ
และใครรอใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู

การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
เตรียมความพร้อมให้บริการเร็วขึ้น
จากเดิมเนี่ยกำหนดไว้มิถุนายนปีหน้า
แต่จะมาเลื่อนให้บริการแบบเต็มรูปแบบ

โดยจะให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
แต่ก่อนเปิดบริการหนึ่งเดือนเขาจะทดลองเดินรถ
ให้ใช้แบบฟรีก่อนระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร
เริ่มตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
เช่นเดียวกับตอนที่เปิดให้ประชาชนได้ทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
เป็นการทดสอบระบบเพื่อพร้อมให้บริการเต็มรูปแบบต่อไปนั่นเองครับ